ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
มาละ สวัสดีค่ะ เอาละ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ แล้ววันนี้คุณปุ๊กโกะ
ยืนสิยืนสิ รุ่นเนี้ยคือคือรุ่นเนี้ยไม่ได้ไปดูดไขมันแล้วนะ ทำไมอะ
ดูดมันเบาไปแล้ว แองจี้ทุกวันนี้มันถลกนอกจากถลกหนังหน้า
มาแล้วเนี่ยมันยังถลกหนังท้องมันใช่ถลกยังไงอะเขาเรียกว่าการ
ทำทำไม่ทักก็คือว่าเหมือนคนท้องอะ แล้วก็คือเปิด อ่าอ่า
ใต้บิกินี่แล้วถกขึ้นไปแล้วก็ซ้อเอาชั้นไขมันทิ้งเลย
แล้วก็ตัดแล้วก็ทิ้งตรงนี้มันไม่ขึ้นแล้วแม่
เพราะเราซ้อเราไม่ดูดเราซ้อทิ้งไปแล้วมันจะไปขึ้นตรงอื่น
เลยว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ออกกำลังกาย
หรือไม่ดูแลตัวเองเนี่ยมันจะไปขึ้นตามแขนตามขา
ตามสะโพกอะไรที่เราไม่ออกกำลังกายเพราะตรงนี้มันตัดทิ้งไปแล้ว
หัวทิ้งไปเลยลูกแล้วทำใหม่ อยากทำเหมือนกันค่ะแม่
แต่มันทำไม่ได้แต่มันทำไม่ได้อะสิแม่เราก็ต้องกลับมาทำงานของเรานะแม่เนาะ
มีวันฉันเช็คเอ๊ะหายพิธีกรฉันหายไปไหน เอ๊ะปุ๊กโกะหายไปไหน ไปไหนอะ
เออไปไหน เออ ลาไปไหนนะ เก๋พี่บุโกะหายไปไหน พี่บุโกะลาค่ะ
ลาไปทำอะไรทำศัยกรรมค่ะ กูก็ก็อึกจริงแล้วเอ๊ะ เออ
เปิดรายการแจ็คพอร์ตไปปุ๊กโกะหายไปไหนคะอ๋อพี่ปุ๊กโกะลาค่ะลาไปไหนคะ
เชียร์นางงามค่ะ ต้องตื่นมาเชียร์นางงาม ก็วันจันทร์อะแม่
กระเทยก็ต้องเชียร์นางงามสิ อแมนดาออบดัมเขาก็เป็นตัวแทนประเทศไทย ใช่
ก็คือคว้ามงให้ได้ไงแต่พอไม่เข้าห้าก็คือเสียใจไงแม่
ไม่หลับไม่นอนเหมือนเหมือนตัวเองประกวดเองไม่หลับไม่นอนตื่นเต้นไง จ โอ้
จริงกระเทยรวมตัวกันสุดฤทธิสุดเดชแม่จ๋า จริงแล้วแต่เขาก็ทั่วประเทศจริง
แต่ก็ว่าไปแล้วก็แอบอิจฉาเนาะกระเทยที่พากันไปเชียร์ที่ฟลอริดานะแม่
แล้วเขาก็ฉีดให้เรา แล้วก็เลือกได้ว่าเราอยากจะฉีดตัวไหน อ่า

ก็ไปกันได้บางคนเขาก็ไปเมื่อเดินทาง
บางคนแต่จริงอย่างไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งหลาย

เราดูกันดีนะ ถ้ายอดยังเป็นอย่างนี้ อืม
ต่อไปเรื่อยอะเฮ้ยมันน่ากลัวนะ น่ากลัวสิแม่

แต่วันนี้ต้องแยกออกจากในเรือนจำ
ในเรือนจำเนี่ยมันก็หนักอยู่แล้ว
คราวนี้ต้องดูนอกเรือนจำยอดมันเท่าไหร่เม
วันนี้นะคะถ้าเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ใน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม รายค่ะ
ในเรือนจำหกร้อยแปดสิบรายรวมแล้วเนี่ย
ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย

หายป่วยแล้ว หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบแปด ราย
แต่วันนี้มีผู้เสียชีวิต สามสิบห้า ราย
เยอะที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยมีมาวันนี้

ใช่ค่ะยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมหกร้อยสี่สิบเก้าราย
ขณะเดียวกันวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็เปิดเผยว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ย
แต่ก็เชิญชวนให้ประชาชนนั้นเข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวด้วย
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองก็เตรียมแผนกระจายวัคซีนสามรูปแบบด้วยกัน
ก็คือหนึ่งลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม
โรงพยาบาลนัดผู้ป่วยตามประวัติรักษาโรค
แล้วก็สำหรับผู้ที่ไม่มีมือถือ
จะมีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านไปเคาะประตูบ้าน

การฉีดในองค์กรทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชน
โดยทำเรื่องส่งรายชื่อมายังกรมควบคุมโรค
เพื่อจัดลำดับนัดวันแล้วก็สถานที่ที่จะเข้าไปรับการฉีด
แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าทางองค์กรมีการจัดเตรียมสถานที่เอาไว้นะคะ
แล้วก็ออกค่าใช้จ่ายจ้างบุคลากรจากโรงพยาบาลเอกชนให้ไปฉีดให้
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะส่งวัคซีนไปให้นะคะ

สำหรับประชาชนที่มีความต้องการมากนะคะ
เพื่อความรวดเร็วพยาบาลจะเตรียมฉีดให้กับผู้ที่จองคิวไว้ในแต่ละวัน
แต่ต้องมาดูที่หน้างานอีกที เนื่องจาก ว่า อืมคนที่จองคิวมาแล้วเนี่ยพอถึงวันเขาอาจจะไม่ว่างหรือมาแล้วก็อาจจะไม่ได้ฉีดอย่าง เช่นความดันสูงเพราะว่าตื่นเต้นซึ่ง ว่าวัคซีนมันเหลือ ไหม อืม ค่ะมี นะ อืม

เพื่อมาฉีดในวันหลังได้

แต่ไปลุ้นเอาอีกทีนึง ว่า วัคซีนมันมีหรือ เปล่าถูกต้องไหมฮะ ว่า จะได้ฉีดไหม
ตอนนี้กลายเป็นแบบว่ามันพลิกไปแล้วตอนแรกคนไม่ค่อยกล้าฉีดวัคซีน ถูกครั้งค่ะ
แต่ณวันนี้ทุกคนเรียกร้องวัคซีน ถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่าเราฉีดกันไปเนี่ยสองล้านกว่าสองล้านล้านกว่าคนเกือบสองล้านคนเนี่ย
ปรากฏส่วนน้อยนิดนี่เราฉีดกันไปแล้วเนี่ยเข็มที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นนะครับ
โดสเข็มที่สองเนี่ยแปดแสนกว่าคนแปดแสนกว่าโดส
เพราะฉะนั้นเราฉีดไปแล้วเนี่ยสองล้านกว่าโดสสองล้านกว่าคนเท่ากับล้านกว่าคนถูกต้องไหมฮะ
ปรากฏว่าไอ้ที่บอกว่าป่วยเจ็บนู่นเจ็บนี่ไม่ถึงร้อย ไม่ถึงร้อย
เขาก็ถึงบอกว่าเฮ้ยวันนี้คนอยากได้วัคซีน วัคซีนพอหรือยัง
คำถามที่วันนี้เขาถามว่าวัคซีนพอหรือยังคำตอบที่จะตอบก็คือว่า
สักเดือนหน้าเนี่ย วัคซีนจะพอ แต่ไม่ใช่เดือนนี้ ครับเออ
เขาถึงเริ่มตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนให้เริ่มคนอายุสิบแปดถึงห้าสิบเก้าถูกต้องไหมฮะ
หรือวันนี้โอเคล่ะหล่อนเป็นคนส่งประกันสังคมส่งไหมประกันสังคมส่ง
ไปดูซิไอ้สิทธิ์ไอ้สิทธิ์ประกันสังคมที่เราส่งส่งกันอยู่อะ เราไปฉีดที่นั่นก็ได้
อาจจะเร็วกว่าหมอพร้อมด้วย เพราะว่าหมอพร้อมคนทั้งประเทศเดี๋ยวก็ล่มอีก ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหรืออย่างตัวฉันเองฉันไปฉีดที่โรงพยาบาลจุฬา
ก็ลงลงทะเบียนลงทะเบียนไปก่อนเลยลงไปก่อนว่าเรามีความเสี่ยงยังไง
อะไรยังไงบ้างคนที่มีความเสี่ยงเยอะก็จะได้ฉีดหรือแม้กระทั่งอะอย่างแม่ชมพู่เห็นไหมชมพู่เนี่ย อืม
เพราะเอิญบ้านของนางอยู่ใกล้กับคลัสเตอร์คลัสเตอร์คลองเตยถูกต้องไหม เขาก็จะมีบริการฉีดเลย เขาเป็นเขตปทุมวัน
หรือตอนนั้นที่มันเกิดที่คลัสเตอร์คลองเตยคนไม่กล้าฉีดกันรู้ไหมเม
เขาเปิดวัคซีนมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเย็นอะยังไงเขาต้องฉีดให้หมด
สมมุติเขาเปิดขวดมาแล้วหนึ่งขวดเนี่ยมันจะต้องฉีดให้ได้ครบสิบเอ็ดคน
ประมาณสิบถึงสิบสองแล้วแต่ความความเก่งว่าใครใครดึงยาได้เก่งกว่าคือสามารถกระจายได้ถึงสิบสองคนหรือเปล่า
บางเจ้าก็เป็นสิบแล้วแต่ที่ สิบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยเพราะฉะนั้น เขาก็เลยแบบว่าอะบางทีเปิดปุ๊บอะ
คนแก่ไปสักสามคนอ้าว อีกสักเจ็ดโดสแปดโดสทิ้งเหรอ มันก็ต้องฉีดให้หมดเหมือนกัน เออก็ต้องฉีด
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาถึงบอกว่าบางจุดเนี่ยเขาก็จะมีบริการให้ฉีดถ้าคุณอยู่ใกล้คลัสเตอร์
อย่างเช่นตอนนี้หลักสี่คลัสเตอร์หลักสี่ที่เป็นโรงงานเขาก็จะมีให้ฉีด
ความแน่นอนที่จะมีฉีดวัคซีนมีไหมก็ต้องตอบมาตรงว่าไม่มี
วันนั้นมีคน มาสละ สิทธิ์ที่ไม่ได้มาหรือเปล่าหรือว่าวัคซีนมีจำนวนเพียงพอที่ สามารถฉีดให้คนที่ไม่ได้ลงทะเบียนได้ไหม จะเพียงพอหรือเปล่า ครับ
ต้องหมายคุณอนุทินก็บอกว่าต้องไปลุ้นเอานะ
หน้างานอันนี้คือภาษาภาษาชาวบ้านอย่างเราขณะเดียวกันวันนี้นายกบอกอย่างนี้
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชากล่าวถึงเรื่องวัคซีน วอคอิน
ว่าไม่อยากให้ใช้รูปแบบวอคอินเพราะหากประชาชนแห่ไปพร้อมกันที่จุดเดียว
มันจะเกิดการชุลมุนขึ้นมาได้อันนี้คือปากนายกเลยนะครับ
ในต่างจังหวัดน่ะไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอกแต่กรุงเทพมหานครเนี่ยมีคนจำนวนมาก
โดยอยากให้ปรับรูปแบบใหม่ยกตัวอย่างให้ไปลงทะเบียน
ณจุดที่ตั้งซึ่งจะมีการกำหนดที่ชัดเจนนะเอาง่าย
ยังไงนายกก็ยืนยันว่าต้องลงทะเบียนแต่เดี๋ยวไอ้ลงทะเบียนบางคนลงไม่เป็นเดี๋ยวไป
เดี๋ยวจะมีจุดจุดให้ลงทะเบียนนะครับ
แล้วตอนนี้นายกบอกว่าขอให้ยึดแอปพลิเคชันหมอพร้อมเอาไว้ก่อน
นายกบอกเลยฮะว่าให้ยึดแอปพลิเคชันหมอพร้อมไว้ก่อน
ให้คนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมแล้วก็กลุ่มเสี่ยงได้ฉีดก่อน
ขอให้หน่วยงานไปปรับปรุงแก้ไขปัญหาแอปพลิเคชันหมอพร้อม
เพื่อให้พร้อมให้เกิดปัญหาประชาชนลงทะเบียนไม่ได้เนี่ย
เรานำเสนอกันมาทั้งอาทิตย์เลยเดี๋ยวจะมีตามจุดต่าง

ที่ตรวจ ใช่ไหมล่ะสรุปนายกเขาบอกอย่างนี้ ไปลงพื้นที่ไปดูตอนเปิด
เดี๋ยวเขาว่าอย่างนั้นหากวัคซีนเพียงพอหรือเหลือก่อน
คิดว่าเดือนหน้า เดือนนี้ วัคซีนยังไงก็ไม่พอ มิถุนา
ถ้าดูกันตรงๆอะนะถ้าพูดถึงตรงๆอะ
คือจริงอย่างทางสหรัฐอเมริกาค่ะ
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเรื่องของการจัดส่งวัคซีน
จำนวน๒๐ล้านโดสไปยังต่างประเทศภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้
ก็คือเป็นการแบ่งปันวัคซีนให้กับประเทศอื่นนั่นแหละ
ของทางรัฐบาลสหรัฐนับเป็นจุดเปลี่ยนที่โดดเด่น
เนื่องจากว่าฝ่ายบริหารพยายามจะใช้การจัดหาวัคซีนของประเทศ

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะ
เป็นจำนวนมากถึงหกสิบล้านโดส
ไปยังประเทศอื่นเนี่ยนะคะ
ก็เป็นวัคซีนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ในสหรัฐอเมริกา

เนี่ยคนถามไปเยอะแล้วตกลงเราเชื่อใครคะตอนเช้าอีกอย่างตอนบ่ายอีกอย่าง
สรุปเอาง่ายนะลงทะเบียน
อย่างวันนี้ที่ขออนุญาตบอกว่าของสถาบันจุฬาพรเนี่ยลงปุ๊บก็ยังไม่ได้
เพราะว่าทุกคนเขาก็ต้องรอว่าวัคซีนมันกระจายแล้วแต่ละจุดได้เท่าไหร่

คือแต่ละโรงพยาบาลคือเอาเราง่าย
ตอนแรกพวกเราคิดว่าที่พวกเราไม่ได้ตื่นเต้น

เราก็คิดว่าเดี๋ยวเราไปฉีดเอาเพราะเราพอมีเงิน

ปรากฏว่าโรงพยาบาลเอกชนไม่มีวัคซีนค่ะ
ตอนนี้โรงพยาบาลเอกชนไม่มีวัคซีนเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปฉีดเหมือนกับทุกคน

วันนี้คิวจองนี่คือจองคิววัคซีนสะสมเจ็ดล้านกว่าคนฮะ

อันนี้ยังไม่รวมสิบแปดถึงห้าสิบเก้าถูกต้องไหม

อันนี้ยังไม่รวมสิบแปดถึงห้าสิบเก้าคือลงสิ้นเดือน
นี่คือสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยหกสิบปีขึ้นไป
เนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยเจ็ดแสนกว่าต่างจังหวัดอีกหกล้านกว่า
ค่ะอันนี้ที่เขาจะเริ่มก็คือหลังวันที่เจ็ดมิถุนายนไปแล้ว
ก็จะมีการเริ่มฉีดสำหรับคนที่จองคิวไป
ทีนี้หลายคนก็จะตั้งคำถามไงว่าเราสิบแปดถึงห้าสิบ
อย่างที่บอกไปว่าจะมีการลงทะเบียนให้เริ่มฉีดได้นะ
อย่างที่บอกไปประมาณวันที่สามสิบเอ็ดนี้เนาะ

บอกว่าไปลุ้นนะอันนี้ขออนุญาตไม่ใช่
รัฐมนตรีบอกโอเคอยากให้ลงทะเบียน

เดี๋ยวรออีกวันหนึ่งเดี๋ยวเขาจะทางทางที่ฉีดวัคซีน

เพราะการบริหารจัดการวัคซีนยังไม่ดี

คือนายกก็บอกว่าไม่อยากให้คนไปออกันเยอะ
เยอะเพราะไม่งั้นคนก็จะไปแบบรวมตัวกันเยอะ

จะมีการบอกจริงมันน่าจะมีการกระจายจุดที่แบบชัดเจน

คนจำนวนปริมาณในการที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนได้กี่คน
แต่ละสถานที่มีจุดไหนบ้างไม่ได้ไปรวมกระจุกอยู่
แค่กระจุกแบบสถานที่เดียวอะไรอย่างนี้

ตามห้างสรรพสินค้าวอร์มวอร์มาร์

กระเทยไปดูนางงามกันเหรอใช่อ๋อกระเทยนางงามได้ฉีดกันหมดแล้ว

คือเขามีเยอะมีเพียงพอแล้วไงคะวัคซีนเขามี
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะมีนี้ด้วยนะเดินไปตามบ้านเลย
ฉีดย่างวัคซีนน่ะฉีดนะเดี๋ยวหมอจะเดินตามบ้านเลยอีก ไม่แต่ของเราใช่

มันก็จะมีอย่างนี้ว่าให้ว่างว่างกี่จุด

มันยังมันมันจะสูดแล้วจะเด้งออกเลย
ขณะนี้ระบบหมอพร้อมกำลังปรับปรุงกลุ่มประชาชนทั่วไป
สามารถใช้งานได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมหกสี่
คือตามที่บอกไว้เลยว่า สามสิบเอ็ด พฤษภาจะลงทะเบียนได้
เดี๋ยวลองไปดูอีกทีนึงนะคะ
ถึงบอกว่าถ้าสมมุติคุณลงทะเบียนกับโรงพยาบาลของตัวเอง
โรงพยาบาลหรือแบบว่าอสมอย่างนี้
สมมุติคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรืออะไรตอนนี้คุณจะได้ก่อน

ถ้าคุณมีหลักประกันสุขภาพสังคม
คุณไปลงสิทธิ์โรงพยาบาลสิทธิ์ที่คุณได้รับใช้ดีกว่า
คุณได้ใช้ประกันสังคมนั้นมันจะมีอยู่
ตอนที่เราเราจะระบุไปถูกต้องไหมล่ะ
ประกันสังคมว่าเราจะเข้าโรงพยาบาลอะไร
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างอย่างอย่างของเราลง

แต่ว่าของเราเคยมีประวัติอยู่ที่โรงพยาบาลอะไร
มันจะเด้งขึ้นมาเลย ว่าเราเคยรักษาตัวที่โรง พยาบาลอะไรจริงมันจะขึ้นมาเอง
มันจะเด้งขึ้นมาให้เราเลือกโรงพยาบาล ค่ะ
ฮะแล้วเชื่อใครอันสุดท้ายคือเชื่อนายกตู่ใช่ไหมคะ

ปรากฏว่าวัคซีนเหลือแต่ตอนนี้ พลิกไงพลิกว่าวันนี้วัคซีนไม่พอ
แต่เดี๋ยวถ้าสมมุติสิ้นเดือนหรืออาทิตย์หน้าวัคซีนของไทยที่ผลิตในประเทศไทยก็คือยี่ห้อ
ถ้าประเทศไทยผลิตได้สำเร็จ เสร็จทันวัคซีนก็จะเยอะแล้ว วัคซีนก็จะเยอะแล้ว
ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปรอง้อต่างชาติแล้วถูกต้องไหมล่ะ

ก็ต้องรอว่าโอเคล่ะความหวังของเราคือประเทศไทยจะผลิตวัคซีนได้มากแค่ไหน
เพราะว่าถ้าเห็นไหมอเมริกาส่งเท่าไหร่ยี่สิบล้านโดส

อย่าลืมว่ายี่สิบล้านโดส กระจายไปหลายประเทศ

เพราะเราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยของเราก็อาจจะยังไม่ได้เตรียมพร้อมตรงนี้ไว้หรือเปล่า
ฟังจากนายกเดี๋ยวทางไทยรัฐนิวโชว์
ตอนช่วงนี้ที่ยังมีอยู่ส่วนใหญ่ไม่ได้เลย

มีคนเตรียมไปเขาบอกว่าที่นั่นที่นี่มีก็เริ่มมีกลุ่มในไลน์นะ
ต่อไปนี้ตึงในกรุงเทพ
พอตอนเย็นมาเปิดดูในข่าวที่นายกให้แถลงก็เป็นอย่างนี้

คือบางคนอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนไปต่อคิวตั้งแต่เจ็ดโมงได้ฉีดบ่ายโมงฉีด บ่ายสองก็ มี บ่าย สองบ่ายสาม อื
ไปถึงปุ๊บก็คือคือเข้ารอบนะสิบคนสุดท้าย

เดีย เออเนี่ยอะหมดที่ข่าวคุณแม่จะอัปเดต
สายพันธุ์อินเดียเข้าไทยหรือเปล่า

ที่เขาบอกว่าคนที่เป็นโควิดแล้วบางทียังไม่ต้องไปฉีดก็ได้วัคซีน
ให้คนที่คนที่ไม่เป็นโควิดจะฉีดไปก่อนเพราะว่า

แต่หมอทุกคนที่เป็นโควิดแล้ว
เขาบอกโอเคมันมีภูมิคุ้มกันแล้วถูกต้องไหม

ถ้าสมมุติคนที่เคยเป็นโควิดแล้ว
ไปเจอสายพันธุ์อินเดียจะเป็นหนักกว่าคนทั่วไป

เขาบอกว่าถ้าสมมุติสายพันธุอินเดียเข้ามาเนี่ย
คนที่เป็นโควิดแล้วเนี่ยที่มีภูมิอยู่แล้วเนี่ย

จะเป็นหนักกว่าคนทั่วไปอย่างพวกเรานะฮะคือวันนี้นายแพทย์ทวี
เตอร์สายพันธุ์อินเดียแล้วมาใกล้บ้านเราแล้วนะครับเวียดนามก็เจอแล้วเขาไปเจอที่สนามบินซางฮีครับ

ชางฮีติดเชื้อกันมากกว่าห้าสิบคน

วันนี้ซิงคโปร์ที่บอกว่า
เอาโควิดอยู่เอาโควิดอยู่

ภาคมถึงสิบสามมิถุนายนแล้วนะตอนนี้นะครับแล้วก็มีการติดเชื้อในเรือนจำนักโทษอีก ห้าพัน คน
อันนี้คือประเทศที่เขาเอาอยู่ก็คือสิงคโปร์ที่เราบอกสิงคโปร์เนี่ยเอาอยู่มาตั้งนานแล้ว
วัคซีนทั่วถึงแล้วนะครับขณะเดียวกันไต้หวันไต้หวันเนี่ยมีรายงานเคสเพิ่มขึ้นสองร้อยหกคน
ซึ่งประเทศไทยก็พบสายพันธุ์อินเดียเข้ามาแล้วนะฮะ

โดยเป็นวิศวกรโปแลนด์ฮะ
เข้ามากับเรือนะฮะ

เขาจะรับงานแท่นขุดเจาะพื้นที่อ่าวไทยเนี่ยแหละ
ก็เลยมีคำถามว่าเฮ้ย สรุปแล้วสายพันธุ์อินเดียเนี่ยเข้ามาประเทศไทยหรือยัง
เพราะสิงคโปร์ก็เข้าแล้ว ถูกต้องไหมฮะไต้หวันก็ คำตอบคือเข้ามาแล้ว เข้าแล้ว
แต่ในขณะไม่ใช่ครอบครัวครอบคนไทยเนี่ยแหละที่กลับมาจากอินเดียเขาติดกันอยู่นะครับ
ในขณะเดียวกันวันนี้เจอวิศวกรโปแลนด์ที่เข้ามากับเรือเนี่ยที่รับงานแท่นขุดเจาะพื้นที่อ่าวไทยเนี่ย
ก็เลยมีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันเป็นความหย่อนยานของฝ่ายความมั่นคงหรือเปล่า
การใช้โดรนยังตึงกำลังอย่างเข้มข้นซึ่งคนลักลอบ ก็น่าจะตำหนิเนื่องจากเราบอกทุกวันว่า
ถ้าเข้ามาเราพร้อมต้อนรับกลับประเทศแต่อย่าเข้าทางผิดแบบอย่าง
ก็คือไม่อยากให้เข้าทางผิดกฎหมาย พูดตรงๆทางเส้นทางธรรมชาติอย่างเงี้ยไม่ได้ ถูก
วันนี้ครับอีกคนนึงที่เราพยายามจะติดตามข่าวสารจากเขา
ก็คือในแพทยงผู้วรวรรณนะครับ
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ยได้เผยแพร่ความรู้
โดยมีใจความว่าทั่วโลกมีประชากร เจ็ดพัน ล้านคนนะครับ
ถ้าจะให้วัคซีนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาได้เนี่ย
ต้องให้อย่างน้อยทั้งโลกเลยนะ ห้าพัน ล้านคน ห้าพัน ล้านคน
หรือประมาณหนึ่งหมื่นล้านโดสถ้าห้าพันล้านคนนะ
ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกได้รับวัคซีนไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านโดสหรือ สิบห้าเปอร์
ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศที่เป็นเจ้าของวัคซีนเช่นจีนอเมริกายุโรปนะฮะ
อินเดียเป็นประเทศที่ผลิตวัคซีนได้เก่งด้วยนะฮะ
แต่อินเดียไม่พอฉีดให้กับประชากรของตัวเอง

ฉีดเท่าไหร่ก็ไม่พอไม่ทันไม่ทัน
เขาก็ตัดกลับมาที่ประเทศไทยก่อน
ประเทศไทยฉีดไปแล้ว
ฉีดวัคซีนไปแล้ว สองจุดสองหก ล้านโดส
ก็คือสองล้านสองแสนหกหมื่นล้านโดสเนี่ย
ประเทศไทยเราตั้งเป้าไว้ยังไงก่อน ประเทศไทยของเราเนี่ยตั้งเป้าว่า
เราจะฉีดให้ครบหนึ่งร้อยล้านโดส นี่คือเขาตั้งเป้าหมายไว้ฮะ ค่ะ
ตอนนี้เราฉีดไปสองล้านกว่าหรือได้ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายเนี่ย
ที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในร้อยล้านโดสเนี่ยจะต้องฉีดให้คนไทยประมาณวันละไม่ต่ำกว่าสามแสนโดส
ปรากฏว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคนไทยจะต้องฉีดวัคซีนวันละหนึ่งแสน
สามแสนโดสก็สามแสนคนอะใช่ไหมล่ะ
ซึ่งจะบรรลุเป้าหมายภายในสิ้นปีนี้นับว่าเป็นงานใหญ่มากสำหรับประเทศไทยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเข้าใจโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา
ที่เราบอกโอ้โหไม่เอาซีโนแวคเอาแอสต้าเป็นวัยรุ่นอะฉีดซีโนแวคไปเถอะ
หรือคนที่มีโรคประจำตัว เจ็ดโรคเรื้อรังพูดกันอะเจ็ดโรคเรื้อรังเบาหวานความดันหรืออะไร เจ็ดโรค โรคอ้วน
ทำความเข้าใจสมัยคนที่มีอายุน้อยหรือวัยทำงานเนี่ยโอกาสจะเป็นไข้ปวดเมื่อยจะสูงกว่าคนอายุมากนะฮะ
เวลาฉีดแอสต้าเซเนก้าถ้าสมมุติรุ่นพ่อรุ่นแม่เราฉีดเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าวัยรุ่นอายุสามสิบโดยเฉพาะสาม ค่ะ
เพราะยี่สิบถึงสามสิบจะเป็นช่วงที่มนุษย์แข็งแรงที่สุดถูกต้องไหม
เขาบอกว่าหรืออายุน้อยกว่าสามสิบเนี่ยนะครับวัยทำงานเนี่ย
หลังฉีดแอสต้าเซเนก้าเนี่ยให้เตรียมยาพาราเอาไว้เลย กินแก้ปวดเอาไว้
เมื่อฉีดเนี่ยกินกันไว้เลยนะฮะก็ไม่ผิดหรอกถ้าจะกินก่อน
เพราะจากกรณีศึกษาเนี่ยนะครับว่าการให้วัคซีนในกลุ่มอายุน้อยเนี่ย
มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้มากกว่า บางคนเนี่ยอาจจะมีบวมแดงบริเวณฉีด
ถือเป็นปฏิกิริยาของวัคซีนที่เป็นเรื่องที่พบได้ครับเอาง่ายอาการดังกล่าวเนี่ยจะอยู่ชั่วคราวเท่านั้น
โดยทั่วไปอาการจะอยู่ประมาณสักวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับหรือน้อยคนจะเป็นถึงสองวันนะครับ
หรือยาวนานสุดคือสามวันถ้าทุกคนเตรียมตัวไม่ตื่นตนกมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกจริง
แต่อันนี้เตือนไว้ก่อนว่าถ้าสมมุติเด็กวัยรุ่นอายุยี่สิบถึงสี่สิบอย่างเรานี่เกินสี่สิบแล้ว ยี่สิบถึงสี่สิบ บางทีก็บอกแค่สามสิบด้วยซ้ำไปอืม
ทุกวันนี้สี่สิบบางทีคนมันแข็งแรงเนาะ มันมีผลฮะโดยเฉพาะยี่สิบถึงสามสิบ ใช่
ก็ต้องเตรียมตัวทานพาราเอาไว้ดักเอาไว้ก่อน นะอย่างที่เขาบอกนะฮะก็ต้องรอดูเอาไว้อะ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนกันเอาไว้สำหรับช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามิจฉาชีพก็ทำงานกันสุดฤทธิ์สุดเดช
อะกรอกข้อมูลหน่อยกรอกบัตรประชาชนบัตรเครดิตหน่อย
รหัสหน่อย เดี๋ยวแจกทุน เดี๋ยวแจก เงิน เดี๋ยวแจก voucher บางคนไม่รู้ อืม
โอ๊ยตายแล้วเพจนี้มันมีชื่อร้านกาแฟชื่อดังนี่ โอ้ยเชื่อนะกรอกไป
เสร็จเลยนะคะอะมาดูนะคะพันตำรวจเอกนะคะกฤษณะนะคะ
พัฒนาเจริญเนี่ยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงกรณีที่มีการนำเสนอข่าว
Starbucks ประเทศไทยนะฮะเตือนนะ ผู้บริโภคอย่าหลงเชื่อกรอกข้อมูลสอบถาม
ว่าจะให้ทุนฟรี การกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการหลอกลวงแบบออนไลน์ในรูปแบบหนึ่ง
ซึ่งการกระทำเนี่ยอย่างนี้บอกว่าหลอกได้ง่ายเพราะเข้ามาคนเชื่อ
อ อะกรอกข้อมูลหน่อยเดี๋ยวแจกทุนเดี๋ยวแจกเงินเดี๋ยวแจกอะไร
กรอกในเพจของ Starbucks หน่อย มันก็หลอกว่าเออร้านกาแฟชื่อดังอุ้ย

เดี๋ยวนี้มันทำเป็นแบบ มันทำแพลตฟอร์มเหมือนเลยไง
ซึ่งสตาร์บัคเขาก็ออกมาเตือนเลยว่าไม่ใช่อย่าไปหลงเชื่อนะ
พอพวกนี้เนี่ยมันทำไมรู้ไหมพอมันเป็นเว็บลิงก์มา
มันจะให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชน
เบอร์โทรศัพท์อีเมลเลขบัญชีธนาคารบัตรเครดิตแล้วก็รหัสหลังบัตรเครดิตอะที่เราจะต้องห้ามบอกใครสามตัวมันจะให้กรอกเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณตำรวจบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายตามอ่า
กฎหมายอาญาสามสิบสี่ความผิดฐานฉ้อโกงมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และมีความผิดตามพรบว่าด้วยนะคะการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ก็คือพรบคอมพิวเตอร์นั่นแหละในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราห้าเข้าถึงโดยมิชอบ
ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันเข้าถึงโดยเฉพาะเนี่ย
และมาตรการนั้นนะฮะที่ทำให้เชื่อว่ามีการทำแบบผิดกฎหมาย
จำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
มันไม่มีหรอก เศรษฐกิจแบบนี้ยุคแบบนี้ใครก็จะมาแจกทุนฟรีๆไม่มีทางนะฮะไม่มี ไม่มีไม่มี
แล้วก็ฝากเตือนประชาชนด้วยว่าอย่าหลงไปเชื่อ
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าอีพวกเนี้ยมันจะเอาวิกฤตตรงเนี้ยมาเป็นโอกาสในทางที่ชั่วที่ไม่ดีหลอกประชาชนซึ่งมัน
เยอะมากนะคะตอนนี้ก่อนหน้านี้มีของแบบส่งมาน่ากลัวมาก
บอกว่าโดยเฉพาะเลขบัตรประชาชน

วันนั้นโทรมาถามฉันสวัสดีค่ะคุณเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุหรือเปล่าคะ
ฉันถามว่าอะไรทำไมใคร
ก็มีคนนี้นี่นี่ใส่ชื่อบอกฉันไม่รู้จักนามสกุลนี้
แล้วเธอโทรมาได้ยังไงทำไมเธอรู้จักเบอร์ฉัน
เอาชื่อมาไม่กล้าบอก

แล้วอยู่ๆเธอจะโทรมาไม่รู้จักชื่อนามสกุลจริงจะโทรมาสวัสดีค่ะคุณเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุ
เธอถามใครอะ ถามว่าใครเธอใครไม่ใช่เธอมาถามฉันว่าใครหรือเปล่า ถามว่าใคร
คุณรู้จักนามสกุลนี้นี่เนี่ยคนที่โทรมาชื่ออะไรขอชื่อบริษัท ไม่กล้าตอบ ไม่กล้าตอบ อึ้งอึ้งอึ้ง อืม อ๋ อ
แล้วหลังจากนั้นโทรมาใหม่ สิบแปดมงกุฎก็ต้องแพ้ฉันนะคะเพราะฉันอยู่กับสิบแปดมงกุฎมาเยอะนะคะหนู
ต้องระวังให้ดีคุณผู้ชมต้องระวังเลยต้องลูกเนี้ยต้องระวัง
ล่าสุดนายกบอกมาแล้วนะฮะเรื่องวัคซีนวอคอินนะฮะว่าไม่ต้องฟังข่าวจากใคร
อืม อะฟังนะฮะนายกประยุทธ์บอกว่ากำชับเรื่องข่าวที่ไม่ตรงกันกับวัคซีน walk in ว่า
ไม่ต้องให้ใครให้ข่าวให้สบคเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องวัคซีนทั้งหลายเนี่ย
จะให้สบคให้ข่าวแห่งเดียวอะไรที่ได้ข้อสรุปแล้วค่อยออกมาพูด นะฮะ
อันนี้ก็ว่ากันไป แล้วก็ถึงขนาดวันนี้แม้กระทั่งรัฐมนตรีการพัฒนาสังคมและความมั่นคงวันนี้ก็บอกโอเคอะ
เห็นด้วยกับนายกที่นายกเรื่องทบทวนเรื่อง วอคอิน เพราะว่าถ้าคนเดินทางเข้าไปไปฉีด
แล้วไม่ได้ฉีดเนี่ยมันจะเสียหายจะด่ารัฐบาลอีกคุณอนุทินนะครับก็วันนี้คนก็ไปถามคุณอนุทิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่าอ้าวนายกเขาบอกว่า ไม่ให้ walk in แล้ว รัฐมนตรีรองท่านรอง
ท่านรองท่านรองอนุทินว่าไงอะวันนี้คุณอนุทินก็บอกว่าตามที่นายกสั่งการเลยครับ
เพราะฉะนั้นคำสั่งว่าวอคอินคงไม่มีแล้วเพราะว่านายกสั่งการว่าไม่มีการวอคอินเดินเข้ามาฉีดแล้ว
เพราะว่าวันนี้คุณอนุทินบอกแล้วตามที่นายกสั่งการครับก็คือนายกสั่งว่าไม่มีวอคอิน
ก็คือคำว่า walk in ก็คือจบไปแล้วเราต้องกลับไปลงทะเบียนคนที่อายุสิบแปดถึงห้าสิบเก้า
คงจะลงทะเบียนได้ประมาณสิ้นเดือนนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนี่ สามสิบเอ็ด
สิบเก้าอีกยี่สิบกว่าวัน อีกยี่สิบสองวันนะฮะก็ลงทะเบียนกันได้ สิบแปด สิบแปดวันนี้สิบแปด
แล้วคงจะได้เริ่มฉีดกันเดือนหน้านี่แหละเนาะ ไม่มีปัญหามีปัญหาคนในโซเชียลส่งมาค่ะว่า
ลงทะเบียนผ่านเว็บหมอพร้อมแล้วอยู่ดีมันก็มีโฆษณาพนันออนไลน์เด้งมารัวเลยค่ะ

ก็เธอทำตอนจำนั้นไม่ได้เหรออันแรกครั้งแรกที่กดลงทะเบียนที่รับอะไรนะ
เราฉันอะไรนะอันแรกเลยอะที่กดเข้าไปปุ๊บแล้วเป็นคาสิโนออนไลน์เด้งเข้ามาหาฉันไง
ให้ฉันเติมเงินไง เขาบอกว่าเอ๊ะหรือหนูเข้าผิด
ก็ต้องระวังให้ดีพวกนี้มันเจาะได้ไงเธอถึงบอกเมื่อกี้ไงก็ต้องระวังให้ดี
ถ้าเห็นเติมงงเติมเงินคือกดทิ้งก่อนค่ะไม่ใช่กดกรอกข้อมูลหนูค่ะ
สมัครฟรีเลยรับไปละหนึ่งร้อยบาท นั่นแหละ
นั่งอ่านควายยิ้มกันนะฮะนะครับเบรกกันหน่อยเจอควายยิ้มแล้ว ไปค่ะ ไปค่ะ

คือเจ้าทองคำเนี่ยหรือถ้าเรารู้จักคือควายยิ้มถูกขโมยไปที่จังหวัดชายนาฏนะฮะ
เมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยพร้อมกับโพสต์มีภาพรถกระบะเนี่ย
คิดว่ารถกระบะคันนี้แหละสีน้ำเงิน ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนขนควายไปเฉยเลย ค่ะ
น่าจะขนควายเข้าไป เออมันก็ช่างรถกระบะมาขนควายเข้าไปนะหนูเนาะ
แล้วมันเป็นควายยิ้มที่แบบมันเล่นละครบ่อยใช่ไหมตัวนี้
คือโชคไม่ดีเจอควายดาราไงหนู เข้าใจ
ตำบลหนองพญาอำเภอวัดสิงห์เนี่ยจึงรีบขับรถมา

กำลังหลบแดดอยู่ริมถนนเลยฮะ

นะครับจากการสอบสวนเจ้าทองคำถูกผู้ต้องหาเนี่ย
นำมาขายในราคาหกหมื่นบาท

เอาไปขายด้วยนะหกหมื่นบาทกับผู้ชายคนนึง
เป็นควายของตนที่ขายเพราะว่าควายเนี่ยเข้ากับตัวอื่นไม่ได้
ทางเจ้าหน้าที่จึงนำตัวมาสอบสวนนะครับแล้วก็เข้าข่ายรับซื้อของโจรหรือเปล่า
ส่วนผู้ต้องหาที่ขโมยควายไปกำลังติดตามตัวขออนุมัติหมายจับในข้อหารักทรัพย์ควายเนี่ยนะฮะ
ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานเนี่ยจะสามารถจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีได้
นายสุรัตน์เขาเล่าอย่างนี้เขาบอกว่าตั้งแต่เจ้าทองคำหายไปเนี่ย
เชื่อไหมตัวเองนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย วันวันหนึ่งเดินตามหาควายทั้งวันอืม

ยายามจะตามหาทุกวันนะฮะทั้งที่บางคนแบบช่วงที่หายปุ๊บก็จะมีคนแจ้งเบาะแส
ฉันเห็นนะตรงนั้นฉันเห็นนะที่ไหนใครเจ้าแสงนางไปหมดเลย นะฮะ
จนวันนี้รู้สึกอู้ตายแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริง
แต่วันนี้เจอควายปุ๊บลืมความเหนื่อยไปเลยเพราะดีใจมาก
ต่อไปนี้จะดูแลให้ดีกว่านี้จะไม่ให้ใครมาขโมยได้อีก
ส่วนเรื่องคดีความก็เขาบอกเลยว่ามาเอาควายเขาไปเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
มาขโมยควายเขาไปทำไม เนี่ยดูสิเห็นไหมดีใจยิ้มกอดใหญ่เลยอะ ถูก
นางก็เรียกของนางมาเนาะมายิ้มเหรอควาย กำลังหลบแดดไง
จริง น้อง น่ะ ฉลาดมากเลยรู้ไหม เคยมีโอกาสได้เล่นละครกับแบบน้องควายอาจจะไม่ใช่ตัวนี้นะคะนางยิ้มได้ ไง เออ
มันฉลาดมากนะ มันฉลาดมันรู้เรื่องทุกอย่างพี่
ยิ้มได้ไงคุณแม่นี่ไง ข้างบนฟันหล่อแน่เลยอะ
อืม ควายยิ้มเออควายยิ้มไง นางเล่นละครหลาย เรื่อง เจ้าของก็ดีใจเจอแล้ววันนี้อะ ดีแล้วที่หาเจอ เนาะ อะ
ดีใจด้วยนะคะไปอีกเรื่องหนึ่งเขาถามว่าเรื่องนี้จริงหรือมั่ว
นี้มันใช้ได้ผลจริงไหมคุณผู้ชมลองฟังไปด้วยกันนะคะ
สื่อข่าวต่างประเทศก็รายงานบอกว่า
บริทเตนี่สาวอเมริกันวัยสามสิบเอ็ดปีคนนี้เนี่ย
เขาเผยเคล็ดลับผิวสวยโดยการนำเลือดประจำเดือน
มาฉลมหน้าทุกเดือน เขาว่าอย่างนี้ซึ่งเธอเรียกมันว่ามาร์คหน้าพระจันทร์สีเลือด บ้า
หนูของคายพอดีค่ะ โอ้แถม บอกว่า มันคือของเสียไม่ใช่เหรอ
นี่ไงวิธีการนี้ทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นเขาพูดอย่างนั้น
บริตินี่เขาเปิดเผยบอกว่าคนส่วนใหญ่รู้สึกเกลียด
แล้วก็ขยะแขยงกับแบบว่าเลือดที่มาจากประจำเดือนแบบนี้
มากกว่ารู้ถึงประโยชน์ของมันเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้น
ทั้งที่เลือดที่ออกมานั้นมันคือธรรมชาติเขาบอกมันคือธรรมชาติ
ร่างกายนั้นสร้างขึ้นมาอย่างเต็มรูปแบบ
ซึ่งวิธีการดูแลตัวเองดังกล่าวนั้นมันทำให้รู้สึกถึงพลัง
แล้วก็เกลียดถึงความเป็นเพศหญิงเขาว่าอย่างนั้น

โดยบริตินี่นี่เขาใช้ถ้วยอนามัยในการเก็บเลือดแต่ละเดือน
เพราะเธอเชื่อว่าจะช่วยลดแบคทีเรียที่เป็นอันตรายได้
หลังจากนั้นเธอจะใช้ผู้กันสะอาดทาเลือดลงบนใบหน้าของเขาเบา
แล้วก็รอประมาณสักสิบห้านาทีแล้วก็ล้างออกค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีสิวเขาบอก
หรือว่าแผลบนใบหน้าไม่แนะนำ

มันก็ มันไม่น่าจะใช่นะคะคุณบริจินี่

เขายังบอกว่ากว่าที่จะแบบมันมีที่ทำให้หน้าตึง
นั่นมันเลือดใหม่อันนี้มันเป็นเลือดที่ถูกขับออกมา
Growth Factor ที่เขาฉีดหัว พี อาร์ พี ฉีดหน้าน่ะเออ

บุโกะค่ะคุณแม่ เออ เรามาถึงเรื่องราวของบุโกะกันบ้าง คุณแม่เคยเจอใครเหี่ยวเหี่ยวๆตอนเย็นๆไหมคะ
ฮะไข่เหี่ยวตอนเย็นๆคุณแม่เคยไหมกลางวันสั่งไข่ มีแต่ไข่ไม่ขึ้น
เออไข่ไม่ขึ้นคือไข่อะไร อ๋อโอเคไข่ไม่ขึ้นนะ ทอดแล้วมันไม่ฟู
ไข่เหี่ยวไข่เหี่ยวเหี่ยวแม่พอพูดไป ไข่เน่าหรือเปล่า
กลางวันออกตอนเช้าซื้อมาโอ้โหไข่นี่เต่งตึงเลย
แล้วทำไม ตกจนไข่เหี่ยวเคยเจอไหมคะ สาวคนนี้เขาเคยเจอไข่เหี่ยวค่ะ
ตอนเช้าๆไปซื้อของที่ตลาดปกติไข่เต่งตึงพอดีเลย
แต่ตกเย็นมาเปิดดูไข่เหี่ยวตกใจเหลือเกิน คุณผู้ ชมจ๋า เออมันเหี่ยวมันเหี่ยวได้จริงๆเหรอ
อะก็ไปดูสิเรื่องราวที่ถูกแชร์ใน Facebook คุณผู้ชมจ้ะ
เป็นพับไข่นะคะที่เปลือกเนี่ยมีลักษณะเหี่ยวย่นพร้อมระบุข้อความว่า
ถามผู้รู้หน่อยค่ะ ซื้อไข่ไก่มาเมื่อเช้า
พอตกตอนเย็นสภาพเป็นแบบนี้ค่ะเลยไม่กล้าทำกับข้าวรับประทานเลยนะคะ
แม่ค้าเขาบอกว่าซื้อไข่ไก่นี่นะจ๊ะอย่างที่บอกเขาขายอยู่ใต้สะพานลอย
หน้าโรตัสแถวบ้านเขานั่นแหละผู้สื่อข่าวออกมาต้องไปถามหน่อยสิว่า
อยังไงไข่มันเป็นยังไงติดต่อไปยังแม่ค้าขายไข่ไก่
เปิดเผยว่าตนเองเนี่ยขายไข่เนี่ยที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยมาสองปีแล้ว
ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดปัญหานะถ้าไข่เน่าหรือไข่เสียเนี่ย
ตนจะรับเคลมคืนเงินให้กับลูกค้า และยืนยันไข่กินได้ปกติ เออ
ส่วนไข่ที่มันเปลือกบางหน่อยเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเลยนะจ๊ะ
ก็จะบอกลูกค้าเสมอว่ามันเก็บไว้ได้นานนะจ๊ะ อ๋อเหรอ
ไปถึงปุ๊บก็ต้องรีบตอกขายกินเลยเพราะว่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผงนึงเนี่ยปกติจะหลายร้อยใช่ไหม
ไข่ มันเก็บไว้ได้กี่วันมันมันไม่ได้หมดอายุแต่ไก่อะมันขาดโปรตีน
พอมันขาดโปรตีนมันออกไข่มาเนี่ย

แม่ค้าที่เกิดขายไข่เหี่ยวเนี่ยนะเขาก็บอกว่าอย่างนี้

ตอนเช้าก็ส่งมอบไข่ไก่สภาพปกติแหละ

ไข่ที่เป็นไข่ไก่เปลือกบางคือไข่สดค่ะ
ไม่ใช่ไข่เปล่าไข่ลมหรือว่าไข่เน่า
อะราคานี่ก็จะถูกกว่าปกติหน่อยจ้า
ระยะการเก็บรักษาแน่นอนมันระยะสั้น

เรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะ อ๋อ

มาแล้วว่าเคยมีไข่ย่นๆลักษณะเหี่ยว

ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยรับประกันว่าทานได้
ไม่มีอันตราย ส่วนสาเหตุ

จึงทำให้ไข่ที่ตกออกมามีรูปร่างย่น

จนหลายๆคนเรียกนี่ว่าไง ไข่นิ่ม อืม นิ่ม
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ตกใจเลยเรียกว่าไข่เฮีย ไข่นิ่ม อ๋อเขามีไข่นิ่มกันอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วก็คือปากเปลือกมันจะบางๆหน่อย

ปูนิ่มเนี่ยมันคือมันลอกคราบ ลอกคราบ

ไข่นี่มันขาดแคลเซียมไงกรมปศุสัตว์บอก ก็ เออ
พรีเซนเตอร์สิบตัวหนูอย่าว่าแม่ดิฉันค่ะ

กลับมาค่ะ
ที่ดอ สปีดไวท์ ซี ซี ครีม

ไปค่ะเอาไปค่ะ

เก้ามันทำอะไรทำไมหลังมันโดนบ่อยจังเลยวะ

แต้วเนี่ยมีชาวเน็ตคนหนึ่งเนี่ยเขามาวิภาควิจารณ์

ระบุว่าแต้วยังไม่วายจัดปาร์ตี้อีกเหรอ
โควิดเกือบหมื่นคนต่อวันแล้วนะ

จับเจ้าของร้านกินข้าวในร้านตัวเอง

กักตัวครบร้อยครั้ง ปลดล็อกเจ้าแม่นาคีทองคำเหรอ ซึ่ง ผู้ใช้โซเชียลหลายรายเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า อืม
เออเคสนี้แต้วผิดจริงไม่ควรทำถึงแต้วจะเป็นแมวเก้าชีวิตจากการตรวจตรวจโควิดนางก็รอดหมดแล้วนะ อือฮะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าเพิกเฉยต่อสังคมยกเว้น ระยะห่างกันประชาชนเหนื่อยกับการป้องกันแทบตาย
แต่มีแต่ดาราที่ใช้ชีวิตแบบนี้ได้ตลอดเลยเหรอ เราก็อยากอ๋อนางจัดแล้วมีหลายคนมา
ซึ่งในโซเชียลก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าในงานวันเกิดของแต้วเนี่ยไม่มีใครใส่แมสสักคน
ต้องใส่แมสเลยแต่เนี่ยเหมือนการจงใจมีการรวมกลุ่ม
แค่รับผิดชอบต่อสังคมมันยากตรงไหนให้ความร่วมมือนิดนึงได้ไหม
ในช่วงวิกฤตที่ต้องแบบว่าคิดก่อนลงหรืออะไรเงี้ย เฮ้อ อืม
อันนี้ก็พูดยากนะฮะเดี๋ยวเขาก็คงจะมีนางคิดว่าอยู่ในบ้านของนาง
แต่ก็คือเอาจริงก็คือมัน
ใช่แต่ว่าคืออย่างที่บอกในรูปมันก็คือคนเยอะอะสิบเจ็ดคนไง

ยี่สิบ อืม ยี่สิบ แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงว่าคนคนอายุเยอะคนแก่เยอะไงในรูปไง
ก็อาจจะแบบกลัวว่าจะเขาอาจจะอยู่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
อาจจะมาคนละทิศคนละทางพอมารวมตัวกันแล้วแบบนี้

เขาก็มีการยกตัวอย่างอย่างแบบวันเกิดครั้งที่แล้วของดารา

อืมอะ เรื่องนางงามต้องเป็นของหล่อน
ค่ะน้องอแมนดาออฟเดิมนะคะ
ตอนนี้ยอดไอจีทะลุล้านไปแล้วเรียบร้อยจ้า เบาๆ

เดี๋ยวเสียงก่อนเดซิเบลมันจะสูง เกิน เอาพอ ไม่ ได้อีกอะไรอีก

แต่ละพรีเซนเตอร์สองคนเขายืนนั่งพูดอยู่ตรงนี้
โหดีใจจังเลยอะค่ะ อุ้ยจังเลย เราเนี่ยนะ
สียงดังมากไม่ได้ คุณแม่เขาต้องว่าเราเอา เราก็ต้องดีใจในส่วนของเรา
ชอบถ้าเป็นนางงามปุ๊บนางจะโอ้โหตื่นเต้น นะคะก็น้องน้องนะคะ
เหมือนที่บอกเลยว่าตอนนี้ ไอ จี นะคะ น้องอแมนด้าหนึ่งล้าน
ทะลุไปเรียบร้อยแล้วแน่นอนเมื่อวานจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตอนเวลาเมืองไทยเจ็ดโมงเช้าทราบกันอยู่แล้วก็มีการประกวด
แน่นอนแล้วผู้ครองมงกุฎก็คือแอนเดรียเมซ่าหรือที่
ฉายาคนไทยรู้จักคือน้องเมษาอ่านะคะ ซึ่งเม็กซิโกนี่นะคะ
ก็ฟาดมงไป แต่ว่าไม่ต้องเสียใจนะคะน้องแมนด้า
หนูทำดีมากเลยนะคะ ซึ่งหนูเนี่ยนะคะ สามารถไปถึง
เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายมานะคะ แล้วก็ประกวดสิ้นสุดลงนะคะ
น้องอแมนดาเขาก็ฝากคลิปนะคะมาถึงคนไทยด้วยว่าขอขอบคุณ
ก็จะมีการเดินทางกลับมานะฮะชุดนี้เป็นชุดราตรี
อันนี้ก็คือเป็นคลิปขอบคุณมีเสียงไหมคะอะไปฟังกันค่ะ
ชุดสีแซ่บมาก สวัสดีค่ะ อยู่กับอแมนด้า
แฟนชาวไทยทุกคนนะคะที่คอยมอบความรัก
แล้วกำลังใจให้ด้าตลอดสำหรับการประกวดในครั้งนี้
ยังไงก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านเราแล้วนะคะ
ใช่เราเคยสิแม่ อืมเราเคยสัมภาษณ์สินะคะแน่นอน สัมภาษณ์นางไป
กันบ่อยเนอะ เพราะอันนี้เขาอยู่มาเกินหนึ่งปีอยู่แล้วเขาควบเลย
ตุ่นสีคืออยู่มาประมาณสิบเจ็ดเดือนไงฮะหนู
อยู่คลอง พรุ่งนี้ตอนเช้าหนูวัน พรุ่งนี้เธอมาจัดตอนเช้าหรือเปล่า
ขอบคุณปุ๊กโกะก่อนนะ ขอบคุณคุณแม่มดดำขอบคุณน้องรถเมย์ขอบคุณคุณผู้ชม